ผมเอาเบามาให้ผ่อนคลายกันหน่อย

จะได้มีตัวเลือกในมื้อกลางวันแบบนี้นะครับ

ผมพาไปร้านที่คุณต้องร้อง

ว้าวถูกดีมีจริงนะฮะ

แล้วก็เจ้าของร้านบอกว่าชามเดียวอิ่มแน่นอน

คุณนี่เขาทำอะไรไฟลุกขนาดนี้เนี่ย

มืออาชีพเชฟมืออาชีพ
แล้วก็คุณลุงแซมก็กำลังทำเมนูข้าวราด

เดี๋ยวบอกให้ว่าราดอะไรได้บ้างนะครับ

ก็ร่ำเรียนเคล็ดวิชาการทำอาหารมาหลายปีนะครับ

มีลูกค้าติดอกติดใจจำนวนมาก

แต่ยังดีที่มีลูกค้าขาประจำนะคุณ

จนสามารถที่ตั้งตัวได้เปิดร้านใหม่ได้ที่นี่

ที่นี่นะฮะก็คือริมถนนสืบสิริหมู่ห้า
ตำบลหนองจบกอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
ชื่อร้านของลุงแซม

คือร้านครัวลุงแซม

ก็เลยอยากจะช่วยเหลือพี่น้องชาวโคราช
ตั้งใจที่จะขายอาหารทั้งถูกดี
ให้รู้ว่ามีจริงให้ถูกดีแบบนี้
รสชาติอร่อยถูกปากถูกใจคน
แล้วก็ชามใหญ่พูนชามเดียวเนี่ย
ลุงบอกอิ่มไปทั้งวันคุณดูสิพูนไหม พูน ขนาดนั้นเลย

แต่ผู้ชายบางคนกินจานเดียวก็อิ่ม
แต่ว่าลุงแซมบอกถ้าไม่อิ่มนะ
หรือไม่มีเงินบอกเดี๋ยวลุงจัดให้

ดีคุณแล้วเมนูที่บอกว่าเป็นข้าวราด

ก็แล้วแต่ที่จะสั่งคุณ

ก็ กะเพรา กะเพรา อะไรอีก

ไก่กรอบเนี่ยแล้วก็เมนูอื่นต้มยำนะฮะ

เมนูของคุณลุงแซมเนี่ย
ผนังเลยคุณเลือกถูกไหมล่ะ

เนื้อติดมันเนื้อชิ้นหมูกรอบ

เนื้อกวางจราเข้กบนกหนูนานกกระทาปลาบึก

ก็แล้วแต่ว่าจะรังสรรค์ให้แก่ลูกค้านะครับ

อย่างคุณวินิธากิติกิจสกุลนะครับ

เห็นลุงแซมปรุงอาหารจากวัตถุดิบที่สดและใหม่
ให้ปริมาณเยอะอลังการงานสร้าง
ทุกครั้งที่มาจะต้องสั่งเมนูกลับไปรับประทานที่บ้านด้วยนะครับ
เพราะแบ่งทานได้ถึง สามถึงสี่ มื้อ

ถ้าเกิดว่าสั่งแบบแค่หนึ่งถุงหนึ่งจานเนี่ย

แล้วก็เมื่อกี้ที่เป็นต้มยำใส่ชาม

นะฮะนี่พี่สมชายเมื่อกี้ที่เป็นลูกค้าประจำอีกคนนึง

มาทีนึงผมกินอิ่มท้องไปได้ถึงเย็นเลยนะฮะ
แล้วก็ติดใจในรสชาติของลุงแซมเขาเพราะมีให้เลือกมากมาย
แล้วก็ลุงแซมเขาแบบเป็นเชฟมืออาชีพจริง
ใช่ค่ะนี่ก็อาศัยครูพักรักจำตอนนี้เป็นผู้ช่วยเชฟใช่ไหม

แล้วก็อีกอย่างคือไม่หวงไงให้แบบพิเศษเลย

อยู่ที่ริมถนนสืบสิรินะคะที่หมู่ห้าตำบลหนองจบก

ลูกค้ายกนิ้วให้เลยนะฮะ

เราก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันโปรโมทให้นะ